ข่าวแรกของเรานะคะพาไปดูประทัดค่ะ
เรียกว่าประทัดจำนวนมากมาย
จริงนะคะถูกขนคุณผู้ชม
ไปที่วัดเจดีนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราช

คุณหนิงปณิติ้วปณิตา เขาไปแก้บนอะไรยังไง
คืออย่างนี้นางจะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่คุณผู้ชมนะคะ
ผู้จัดแล้วก็นักแสดงสุดเก่งค่ะคุณหนิงปณิตาค่ะ
ก็เลยขนประทงประทัดกันไปแต่ว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะคะไปพร้อมกับเพื่อนนักแสดงค่ะ
คู่จิ้นคุณเข้มมุกดาก็ไปด้วยนะ
หลังจากที่จุดประทัดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ต้องทำสิ่งนี้ค่ะ โพสต์เลขหางกระ
ที่เห็นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วพร้อมเขียนแคปชั่นนะคะ
บอกว่าขอเลขกันมาวันนี้หลายเลขเลยสุ่มจับมาสามผืนนะคะ
เฮ่งนะคะต้องบอกว่าเรื่องโชคลาภของแบบนี้
ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะคะ ก็ซื้อมาเป็นพันๆกล่องขนาดนั้น
ตัวเลขก็เยอะหน่อยคุณผู้ชมนะ ใช่นะคะ
โทรสอบถามคุณหนิงนะคะว่าจริงแล้วตัวเองก็ไม่ได้มีโชคทางด้านนี้แหละ
แต่ว่าแฟนเนี่ยเรียกร้องมากันเยอะนะคะก็เลยโพสต์ไปนิดนึงนะคะ
ก็ต้องรอลุ้นว่ารอบนี้ผู้จัดอย่างคุณหญิงจะถูกลอตเตอรี่กับเขาบ้างหรือเปล่านะคะ